ส่วนตอนบนนั้นจะมีเรื่องของมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยกดอากาศแผ่เอาความหนาวเย็นลงมาในประเทศไทย
เมื่ออากาศเย็นเจอกับความร้อนชื้นในบ้านเราก็เลยกลายเป็นเมฆฝนตกลงมานั่นเองนะคะ
ส่วนวันนี้คาดการณ์กันหน่อยดีกว่านะคะว่าฝนจะตกลงมาช่วงเวลาไหนบ้าง

โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ยอดดอยเช้าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกด้วย
อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ
แล้วก็จะมีลมแรงต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนลดลงเล็กน้อยนะคะ

เกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาตอนเช้านี่อากาศเย็นเลยค่ะ
ส่วนจุดใดนะคะที่มีฝนในทะเลคลื่นก็จะสูงประมาณหนึ่งเมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งช่วงนี้ก็ยังคงฝนชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะ
โอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงด้วย
ดังนั้นจึงต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ

จะมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนลดลงแล้วนะคะ
แต่ก็มีโอกาสเกิดได้ประมาณร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิจะเริ่มลดลงลดลงรู้สึกได้ถึงความเย็นบ้างในบางโอกาสนะคะ

อุณหภูมิต่ำสุดประมาณยี่สิบสี่องศาส่วนกลางวัน

และคุณผู้ชมท่านใดที่รอคอยหน้าหนาวนะคะ
อยากจะบอกว่าไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์นี้
ทางตอนบนของประเทศไทยก็จะเริ่มมีอากาศหนาวเย็น

ส่วนภาคใต้เองก็จะเข้าฤดูมรสุมด้วยเช่นกัน
ดังนั้นเตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรง
รับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย
และติดตามความรู้ข้อมูลดีเกี่ยวกับการพยากรณากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
วันนี้ชิสาลาไปก่อนไปชมดอกไม้สวยงามก่อนนะคะ